มาดูเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนกันต่อนะ
ใช่ค่ะสำหรับอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นนะคะ
เป็นรถแท็กซี่ไปชนรถจักรยานยนต์

เพราะว่ามีภาพหน้าหวาดเสียว
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์หลังจากที่รถนี่ล้มลงไปแล้วนะคะ
เขาถูกแฮนด์รถจักรยานยนต์ตัวเอง
แทกเข้าที่น่องแล้วฝังเข้าไปในน่องเลย

สำหรับนำออกมาแต่ว่าเป็นอุบัติเหตุลักษณะแบบนี้ค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้นะคะ
จุดนี้คือหน้าปากซอยสุคลทวิทย์๒๕

รถแท็กซี่สีส้มออกมาจากซอยนะคะ

ซึ่งรถจักรยานยนต์มาทางด้านขวาของรถกระบะ

คือพอคู่มากับรถกระบะตีคู่กันมา

รถแท็กซี่จะข้ามฝั่งไปทางขวานะครับ
ปรากฏว่าจักรยานยนต์ก็แซงรถกระบะมาพอดี
โอ้โหประสานกันพอดีเลยนะฮะ
ในที่เกิดเหตุพบนางพันนลักษณ์เสือพานทอง
นอนอยู่หน้ารถแท็กซี่โดยมีแฮนด์รถจักรยานยนต์ของตัวเอง

เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งประถมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ
จากนั้นก็นำเครื่องตัดทาง
ตัดแฮนด์รถจักรยานยนต์ออก
ใช้เวลาดำเนินการ สิบห้า นาทีด้วยกัน
สามารถนำตัวส่งโรงพยาบาลไปรักษาต่อได้นะคะ
จากการสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์นี้เล่าว่า
นางพันนลักษณ์ขี่รถจักรยานยนต์มาทางตรง

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถแท็กซี่ออกมาจากซอย
ทำให้รถทั้งสองคันเกิดจุดที่บังกัน

แล้วก็ทำให้ชนกันเหมือนภาพที่เห็นจากกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์ก็คือนางพันลักษณ์ศรี
หลักล้มฟาดกับพื้นถนน
ตอนนี้ตำรวจควบคุมตัวคนที่ขับรถแท็กซี่นะคะ
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบนค่ะ ครับ